คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบหกพฤษภาคมแล้วนะฮะ
ก็วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลกันแล้ว
ช่วงบ่ายสองนะครับไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดมาจากกองสลากด้วยนะฮะ
แต่ว่าเรื่องความเชื่อข่าวแปลกก็มาพร้อมกันแล้วครับ

ดังนั้นเราพาไปดูหลายที่หลายข่าวกัน
ไปดูตภาพสีทองกันก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าทองจริงดูสิ
เหลืองอร่ามขนาดนี้แต่ที่เห็นสีขาวแบบนี้

อายุประมาณหกเดือนเป็นของคุณถาวรเพชรวา
ซึ่งเลี้ยงไว้ในบ้านพักอำเภอควนขนุน

แวะเวียนมาดูไม่ขาดสายเลย
ยังนำแป้งมาโรยขอเลขเด็ดกันด้วยนะครับ

นี่ไงเห็นไหมซับแล้วก็โรยแป้ง

เด็กส่วนใหญ่มักให้โชค
หนูเลขอะไรบ้างหนูเอ้ยนะครับ
โดยเจ้าของตภาพตัวนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ตภาพน้ำสีเหลืองทองตัวนี้ติดอยู่ในไซ
ซึ่งเป็นไซดักปลานี้นะครับเมื่อสองวันก่อน

เพราะไม่เคยเห็นตภาพน้ำสีทองอร่ามแบบนี้มาก่อน
ก็เลยนำมาเลี้ยงไว้และตั้งใจว่าจะไม่ขายให้ใครนะครับ
นี่ภาพนี้จ้องมองกันให้ชัดนะฮะ
บอกว่ามีคนมาให้ราคาสูงด้วยนะคุณ

เพราะเชื่อว่าตภาพน้ำตัวนี้จะนำโชคลาภมาให้แก่ครอบครัวนะครับ
ค่ะจากตภาพสีทองแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูต่อเลยนี่ก็เป็นสัตว์เหมือนกันค่ะ

คุณเห็นไหมมันติดอยู่แบบนี้
จุดที่เกิดเนี่ยนะคะคือจุดที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อาสากู้ภัยเขาก็ต้องไปช่วยเหลือเจ้าอีโกน่าค่ะ
มันติดกับตระแกงเหล็กท่อระบายน้ำ
ชาวบ้านแจ้งปุ๊บเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วย

ทีนี้ก็เลยทำยังไงล่ะทีมอาสาเขาต้องช่วยกัน
พลิกตะแคงให้มันตัวมันขนานกับไอ้ซี่ท่อระบายน้ำนี่แหละ
แล้วค่อยดันดันตัวมันออกมา

แต่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนี่ออกมาได้แบบนี้แล้ว
เรื่องต้นคือยังไม่รู้เลยว่าเป็นของของใคร

แต่กลุ่มชาวบ้านที่เขาลุ้นกันเนี่ยเขาก็ส่องแล้วค่ะ
ว่ามันจะพอตีเป็นเลขอะไรได้บ้าง

กลางกี่นิ้วว่าไปอ้าวเหรอ

ธรรมิการามที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

ส่องหาเลขเด็ดบริเวณโคกวัดกาศัย
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นดินแดนลี้ลับแห่งพญานาค
โดยมีเมืองลับแลแล้วก็วังพญานาคอยู่ใต้พื้นดินเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติ
พร้อมกันนี้ยังมีการทำพิธีทรงเจ้านะครับ

อีกทั้งร่ายรำเพื่อบอกใบ้เลขเด็ด
ให้ชาวบ้านนำไปเสี่ยงโชคกันอีกด้วย
นี่ฮะนี่ตอนไร่รำนะครับ
ไปดูต่อกันเลยนะคะที่โคราชค่ะ
ในพื้นที่บ้านกลางตำบลบ่อปลาทองในอำเภอปักทงชัย
ชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะมีร่างทรงด้วย
ไปร่วมทำพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียนพิมพิลาไลย
บริเวณริมคลองลำพระเพิงค่ะก่อนที่จะนำต้นตะเคียนเนี่ย
ขึ้นไปไว้แต่ทีนี้ตอนที่รถแบ็คโฮกำลังยก
ตะเคียนยักษ์ความยาวนะคุณดูสิต้นใหญ่มากนะ
ความยาวเกือบ สิบห้า เมตร มีเส้นรอบวงกว่า ห้า เมตร
ชาวบ้านหลายคนเขาก็ใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้เลยถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แต่ทีนี้ค่ะพอถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเนี่ยเอากลับมาดูอีกทีนึงนะ
คือเขาก็ช็อกบางคนนี่คือขนลุกเลย
เพราะว่ามีเงาคล้ายร่างผู้หญิงผมยาวสลวยเลย
เห็นรายละเอียดขนาดที่ว่าผ้าถุงเนี่ยสีตองอ่อนสบายสีครีม
ยืนอยู่บนต้นตะเคียนยักษ์นะคะ
ชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
โดยทางด้านร่างทรงก็บอกว่า
เจ้าแม่ตะเคียนมีอายุเจ็ดร้อยห้าสิบปีแล้ว
ต้องการขึ้นจากลำน้ำจะมาช่วยสร้างความเจริญ

ครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างครับ

เป็นบริเวณแหล่งรับซื้อไม้เก่า
เพื่อนำมารีไซเคิลของคุณนันทาสิทธิ์วิเศษ
ก็มีชาวบ้านพากันมาส่องหาเลขเด็ดจาก

โดยเสาทั้งต้นเต็มไปด้วยฝุ่นแป้งสีขาว
แล้วก็มีผ้าสามสีผูกไว้
พร้อมทั้งมีพวงมาลัยคล้องอยู่
ขณะที่บริเวณโดยรอบก็มีชุดไทยหลากสีสันสวยงาม
แขวนถวายไว้กว่ายี่สิบชุดนะครับ
รวมถึงตู้ไม้ที่เต็มไปด้วยชุดไทยอีกจำนวนมากครับ

โดยนางสาวสุวรรณาภูมินเล่าให้ฟังครับว่า

มีวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ครับ
ปิดท้ายกันเรื่องของข่าวแปลกกันที่จังหวัดขอนแก่นนี่คุณ
เห็นอะไรแปลกตาขนาดนี้ไหมครับ
คือเมฆเหรอคะแล้วรูปร่างแปลกตาเนอะ
แล้วชาวบ้านเขาก็ตีกันว่าเป็นลักษณะของพญานาค

บอกว่าคล้ายพญานาคมุดลงเล่นน้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเขื่อนอุบลรัฐ
และชาวบ้านเห็นนานกว่าสิบนาทีก่อนที่เมฆจะสลายไป
จากนั้นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงเย็น
ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งนางสาวสุธินันดวงสำราญเจ้าของคลิปภาพบอกว่า
ปรากฏการณ์นี้สร้างความประหลาดใจอย่างมากนะครับ
เพราะไม่เคยพบเคยเจอเมฆที่มีลักษณะโอ้โห

ก็เลยนำคลิปมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล

ทีมข่าวของเราก็ตามไปหาเจ้าของที่โพสต์จนเจอนะครับ

สักครู่หนึ่งก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาแล้วครับ
ก็บอกว่าเป็นพญานาค

เพื่อนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
เราก็นำเรื่องราวความเชื่อข่าวแปลก

ใช่ค่ะย้ำกันนะคะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย